การในการจู่โจมตรวจค้นยึดรถของกลาง
ที่กำลังเอาไปส่งขายข้ามชาติ
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะเข้าไปตรวจยึดได้
แล้วก็มีภาพจากกล้องที่ติดหน้ารถของตำรวจ
ในการที่จะเห็นปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะช่วงของการปฏิบัติการนะฮะ
กล้องหน้ารถของตำรวจต่อชดเชียงของชุดจับกลุ่ม
แล้วก็รถคันหน้าที่เห็นอยู่นะฮะเป็นรถของกลุ่มคนร้ายฮะ
ที่ตำรวจกำลังติดตามไล่ล่านะครับ
ทันทีที่รถคนร้ายหยุดใกล้วัดโจโก
ที่ตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ตำรวจพร้อมด้วยอาวุธปืนสงครามเข้าจู่จมตรวจค้น

คุณผู้ชมฮะคนร้ายสองรายทั้งคู่สารภาพบอกว่า
รับจ้างขับรถมาส่งชายแดนเชียงของ

จากนั้นตำรวจขยายผลเข้าตรวจค้นโรงแรมแห่งหนึ่ง

พบรถกระบะสี่ประตูสี่คันแล้วก็ฟอร์จูเนอร์อีกหนึ่งคัน
ขโมยมาทั้งนั้นเตรียมส่งขายชายแดน
คุณผู้ชมฮะได้ราคาค่าจ้างในการขับรถไปส่งขายนะคุณนะ

จากการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอื่นใด
ก็นอกจากตัวรถที่ถูกขโมยมา
ก่อนหน้านี้ช่วงเที่ยงคืนครึ่งตำรวจได้รับรายงาน
บอกว่ามีแก๊งลำเรียงรถยนต์ผ่านพื้นที่สพบุญเรือง

ไม่ได้ขายแลกเป็นเงินนะแลกกับยาเสพติดฮะ
จุดที่จะมีการค้าขายกันก็คือริมแม่น้ำโขง

เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนก็เลยพบรถต้องสงสัยแบบนี้
แล้วก็ต้องตรวจยึดเพื่อที่จะทลายแก๊งค้ารถข้ามชาติ
แลกยาเสพติดไม่ให้ยาเสพติดทะลัก เข้าไทย นะครับ เรา ตรวจสอบกล้อง วงจรปิดนะครับว่า ขับมา ตามเส้นทางเพื่อที่จะออก ในพื้นที่อำเภอเชียงของนะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นกระบวนการที่มีการติดต่อประสานงานมาจากฝั่งฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ อืมอืมผู้ต้องหา ที่จับได้ส่วนใหญ่ เนี่ยจะจะรับว่าเป็นเป็นแค่ เป็นคนรับจ้างขับเฉยๆ ผู้ต้อง ค่ะ
ไม่รู้ว่าเจ้าของรถเนี่ยที่แท้จริงคือใคร
แล้วก็จะไปจำหน่ายที่ไหนยังไม่ทราบ
รถที่ตรวจยึดในครั้งนี้มีทั้งหมด เก้า คันนะครับ
ทะเบียนจังหวัดสงขลาชมบุรีขอนแก่นสุโขทัยและกรุงเทพนะฮะ
ส่วนคนขับรถทั้งเจ็ดคนที่ทำความผิด

เพื่อสืบสวนขยายผลว่าเป็นรถโจรกรรมหรือไม่นะครับ